ส่วนใหญ่เวลาที่คนทำอะไรผิดแล้วโดนจับได้แบบคาหนังคาเขา
นะเขาบอกทำอะไรไม่ถูกแกล้งตายเลย นะฮะ
แต่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับคนร้ายเนี่ย
ย่องมางัดตู้รับบริจาคกลางดึกแต่ถูกชาวบ้านถูกตำรวจเนี่ยนะฮะ
ล้อมจับเอาไว้ได้ แกล้งเป็นลมครับ อืม
เป็นลมเลยคราวนี้ต้องพยุงกันไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วครับ
ไม่รู้ว่าเป็นลมตกใจเพราะถูกจับได้หรือว่าทำอะไรไม่ถูก
ตำรวจสพนครหลวงนะครับร่วมกับชาวบ้านแล้วก็กู้ภัยมูลนิธิพุทธไทยสวรรค์
ล้อมจับคนร้ายที่กำลังนะฮะขึ้นไปงัดตู้รับบริจาคในวิหารรอยพระบาทสี่
กระทั่งคนร้ายรู้ตัวว่าถูกเจ้าหน้าที่กำลังล้อมจับ
จึงพยายามกระโดดกำแพงปราสาทนครหลวงหนี
มันสูงตั้งสามเมตรคราวนี้คนร้ายได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าสิครับ
น่าจะข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงไป
หนีไม่รอดครับเนี่ยนอนแอ้งแม้งอยู่ตรงนี้ครับ
เมื่อคนร้ายคิดว่าหนีไม่รอดแล้วทำยังไงดีล่ะ
ทำยังไงดีล่ะสมองสั่งการเป็นลมดีกว่า
ล้มพับไปอ่อนเปรี้ยเสียขาขึ้นมาเวลานั้นนะฮะ
สอบถามก็พูดจาไม่รู้เรื่องไม่ยอมคุยกับเจ้าหน้าที่
พอตรวจที่กระเป๋าสะพายสีดำของคนร้ายนะครับ
พบอุปกรณ์งัดแงะเยอะเลยแล้วก็มีเงินของกลางด้วย
ต่อมาทราบชื่อคือนายทิคำพรขันนาคอายุสามสิบแปดปีครับ
จากนั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยนำตัวนายทิคำพร
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพบริเวณวิหารรอยพระบาทสี่
บนปราศาสตร์นครหลวงแต่ระหว่างคุมตัวไปทำแผน
นายที่คำพรบอกว่าโอ้ผมเดินไม่ไหวแล้ว
เดินไม่ไหวพี่กู้ภัยต้องคือทั้งแบกทั้งหามทั้งลากทั้งจูง
ขึ้นไปชั้นบนของปราศาสตร์นครหลวงเพื่อทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
อย่างทุลักทุเลแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ
ด้านพระใบดีกาพิทักษ์รัตนวันโนท่านรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดนครหลวง
บอกว่า คนร้ายเนี่ยนะเข้ามาขโมยเงินบริจาคแล้วหลายครั้งครับจึงติดกล้องวงจรปิดเออ
นี่นะฮะประโยชน์ของกล้องวงจรปิดติดในวิหารรอยพระบาทสี่
ติดได้สองวันแค่นั้นคนร้ายมาเข้ากล้องเลยนะครับคนร้ายเข้ามาก่อเหตุซ้ำอีก
ขณะนั้นเนี่ยสักสองทุ่มได้หลวงพ่อบอกนะฮะกำลังดูกล้องวงจรปิด
ผ่านมือถืออยู่แล้วก็เห็นจริงพฤติการของนายคนนี้ ใช้ยังไงรู้ไหม
ยังไงคะ เอาลวดเนี่ยติดแม่เหล็กแล้วมาดูดเอาเหรียญจากตู้รับบริจาค
มันพยายามพยายามเนอะนะฮะทำไม่ดีเนี่ยแล้วก็ยังงัดตู้รับบริจาค
ประสาทนครหลวงที่ตั้งอยู่ด้านนอกอีกสามตู้
คนร้ายเนี่ยนะใจเย็นไม่ใจเย็นอะก่อเหตุชั่วโมงกว่าเนี่ย
ก็เลยทำให้โทรแจ้งผู้ใหญ่บ้านประสานไปยังตำรวจ
มาล้อมจับคนร้ายเอาไว้ได้เบื้องต้นนะครับตำรวจนำตัวผู้ต้องหาไปสอบสวน
และแจ้งข้อหารักทรัพย์ในศาสนสถานในเวลากลางคืนแม่
คุณผู้ชมครับ แกงสลบตรงนั้นสลบไปเหรอ
ผู้ต้องหาเพิ่งจะพ้นโทษออกมาได้สองปีในข้อหาเดียวกันนี่แหละ

ปีใช่ไหมคราวที่แล้วคราวนี้เนี่ยสารท่านมองแน่นอนว่า
คุณเคยทำผิดมาแล้ว แล้วไม่หลาบไม่จำยังกระทำผิดอีก ค่ะ
มากกว่าสองปีแน่นอนณัฐพงษ์ทำนายเอาไว้ได้เลยนะฮะ
ส่วนเงินที่เขาได้มาก็ตามฟอร์มนะฮะ
ฟอร์มก็คือเอาไปใช้จ่ายแล้วก็ไปซื้อยาเสพติดมาเสพ